คุณผู้ชมคะกัดไม่ปล่อยจริงข่าวนี้
ไม่ใช่คู่อริไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว

นั่งไหวไหม โก ค่อยๆ ค่อยๆ กระดิกเอาฮะ ได้ไหมนั่งไหวไหม ค่อยๆ หั่นแล้วก็หั่นตรง นี้นะ ทำงานเดี๋ยวขึ้นแค่นมันงับได้ กบ กบกบกบตอนตอนตอนตอนนั่งขึ้นอะ ผัดผัดช่วย กันไป ฮะ ใช่ นั่งนั่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจับมันอันเนี้ย เอออยู่ บีบอย่างนั้นอะแล้วก็เดี๋ยว
คุณดูออกไหม ตัวอะไรฮะขาว

สภาพค่ะนี่คือคุณลุงพายับวัยหกสิบปี
โดนตะภาพงับเข้าให้ที่นิ้วกลาง
แกต้องลงไปนอนร้องโอดโออยู่กับพื้น

คุณเคยได้ยินคำพูดไหมที่เขาบอกว่าเต่ากัดอะ
ต้องได้ยินเสียงฟ้าผ่าถึงจะปล่อยอะ

ตะภาพนี่ก็เหมือนกันกัดไม่ปล่อยเลยอะเขาบอกว่า

ลูกชายพยายามจะง้างปากตะภาพแล้วนะ
ง้างเท่าไหร่ก็ไม่ออกถึงขั้น
เอามีดแทงคอมันแล้วอะ โอ้โหอย่างนี้ตะภาพไม่ตายเหรอครับเนี่ย
ยังไม่ตายเพราะยังกัดไม่ปล่อยค่ะสุดท้ายนี่คือเจ้าหน้าที่อะ
เจ้าหน้าที่ต้องคอยพยายามง้างปากตะภาพเพื่อจะเอานิ้วแกออกมาให้ได้
จังหวะที่พอจะจับง้างปากทีมันก็หดหัวเข้าไปในกระดองที
ก็ยิ่งทำให้นิ้วลุงแกถูกกระชากเข้าไปอีกอะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอท่ามกา
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะคือคุณลุงพายับเนี่ยแกเล่าให้ฟัง
แกบอกว่าแกไปเจอตภาพ หลายคนบอกว่าลุง
ลุงจะเอาไปทำอะไรอะ ลุงจะเอาไปกินป่ะเนี่ย
จับตะภาพมาเนี่ยตั้งใจเอาไปทำอะไรไม่ได้จะเอาไปกิน
จะเอาไปเลี้ยงคู่กับตภาพตัวที่มีอยู่ เพราะเอิญจังหวะโดนมันงับเข้าให้อืม
มันกัดเข้าไปเฉยเลยแล้วกัดยังไงก็ไม่ยอมปล่อย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ช่วยง้างปากจนมันยอมปล่อยนิ้วของลุงพายัพอะค่ะ
เย็บไปยี่สิบกว่าเข็มอะ แล้วคุณหมอบอกห้ามโดนน้ำใช่ไหม
ก็ต้องเอาถุงพลาสติกกับพันรอบนิ้วเอาไว้ค่ะแกก็เล่าแกเล่าตามที่แกพูดเลยละกันนะ
ครับ ตอนแรกจะใส่โอ่งเลี้ยงไว้ก่อน
จะนำไปเลี้ยงคู่กับตภาพตัวที่เลี้ยงไว้ไม่ได้ตั้งใจจะนำมาทำกับข้าวกินเลยหรอก
นี่นี่แต่ดวงคงไม่ถูกกันเลยต้องมาทำร้ายกันแบบนี้
ทีมข่าวเลยถามว่าแล้วตะภาพตัวนั้นอยู่ไหนแล้วล่ะ
ลุงแกก็ชี้มือไปค่ะนี่ลุงแกพาไปนะแล้วก็ชี้มือให้ดูว่า
ว่ามันอยู่ตรงนี้อะลุงแกจะพาไปไหนเนี่ย
ไปดูซิ พาไปดูตภาพ เดินไกลเหมือนกันนะ บ้านใหญ่เหมือนกันนะ
เขาเลี้ยงหลายอย่าง อันนี้ เดี๋ยวนะอันนี้คือตัวเมื่อกี้เหรอฮะ นี่ค่ะ
ขอขึ้นวินโดว์เทียบหน่อยสิครับไอ้ตัวขาวๆที่ไม่ยอมปล่อย

ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอามาทำกับข้าวทันทีเลยหรอก
จะเอาไปเลี้ยงกับตัวที่เลี้ยงคู่ไว้ตัวที่เลี้ยงคู่ไว้อยู่ไหนก่อน
หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยลุงมันรู้หรือเปล่าว่าลุงจะเอามันไปกินอะ
มันเลยกัด มันเลยกัดจริงๆไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตะภาพนี่จับได้หรือเปล่า

ผมก็ไม่ค่อยชัวร์นะ แต่ว่าก็เห็นเป็นเมนูเปิดพิสดารอยู่เหมือนกัน อืม
ตัวนี้เห็นว่าจะไปเป็นแกงคั่วตะภาพค่ะ ตามลุงพายัพบอก จับ
ดวงไม่ถูกกันใช่ไหมลุงอ้างแบบนั้น